ข่าวที่จะเล่าไปนี้ต่อไปนี้เนี่ยยังคงหลายคนสนใจอยู่นะฮะกรณีที่ตั้งคำถามว่าตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะฮะกรณีหมวดวิจิตซึ่งเป็นตำรวจอยู่ที่โรงพักโพลสวรรค์จังหวัดนครพนมค่ะคือพี่สาวของผู้ชายคลั่งคนหนึ่งโทรตามตำรวจในนี้ให้เข้าไประงับเหตุเพราะว่าน้องชายเนี่ยถือมีดตอนนั้
ว่าเดี๋ยวจะไปทำร้ายร่างกายคนอื่นก็เลยโทรให้ร้อยตำรวจโทวิจิตรบางปลาตำรวจสภ.โพนสวรรค์หรือว่าหมวดวิจิตรเนี่ยนะคะเข้าไประงับเหตุตอนเข้าไประงับเหตุเนี่ยโอ้โหหลายคนชื่นชมนะคิดว่าเป็นฮีโร่แต่คุณดูคลิปนี้ดีๆนะคะตอนแรกเนี่ยใช่มันคือฮีโร่จริงตอนเข้าไปครั้งแรกเอาไม้งามเข้าไปนะคะ แต่ไม้งามหรือจะสู้มีด อืม

คำถามเยอะมากว่าเอ๊ะตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าชายคลั่งคนนี้ก็คือนายลำเพยจำปานะคะแล้วคนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ก็คือหลานสาวของนายลำเพยนี่แหละค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาในท้องที่ตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมทีนี้เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับกำนันตำบลบ้านค้อค่ะอยู่ที่โพนสวรรค์นั่นแหละคุณกิติศักดิ์ ก็มีศักดิ์เป็นลุงของนายลำเพยผู้ตายด้วยนะคะเนี่ยท่านนี้บอกว่าโอ้โหคุณ
เพราะการกระทำของตำรวจเนี่ย คือเกินกว่าเหตุจริงค่ะ

ดังนั้นแล้วลุงประกาศกล้าวเลยค่ะ
บอกว่าลำเภยหลานชายต้องไม่ตายฟรีนะคะ
แล้วร้อยตำรวจโทวิจิตรต้องถูกดำเนินคดีด้วย
คุณผู้ชมตามมานะคะเพราะคดีนี้มีความคืบหน้าค่ะ
ทีนี้เราไปสอบถามพี่สาวของนายลำเภยนะคะ
ก็คือคุณทองคำยอมรับว่าตนเองนี่แหละเป็นคนโทรศัพท์
ไปตามหมวดวิจิตรให้เข้ามาระงับเหตุเพราะหนึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน
หมวดวิจิตเนี่ยแกเคยเห็นพฤติกรรมของนายลำเภยผู้ตาย
แล้วก็เคยช่วยไประงับเหตุหลายครั้งแล้วนะคะแต่แต่แต่แต่แต่
ครั้งนี้ก็เหมือนกันขอให้มาช่วยดูแลความเรียบร้อย
ไม่ได้ให้มาฆ่าใครเพราะฉะนั้นแล้วจะเดินหน้า
เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องชายและเอาเรื่องหมวดวิจิตรให้ถึงที่สุดค่ะ
ไม่ไม่ได้เห็นตัวเห็นแต่เสือปิด ตอนนั้นป้าทำความคิด คิดเห็นเนอะ
ยังไงก็น้องเนอะ ถึงมันไม่ดีก็เป็นน้องเรา ก็เสียใจนะคะ
ถ้าเห็นกิ๊บโมโหเลยตำรวจ ทำเกินเหตุว่าทำเกินไป
แค่โทรให้มาดูให้ ไม่ใช่ว่าจะโทรให้มาฆ่ากัน

ทำให้ป้าทองคำจะไม่ยอม เนี่ยฮะคุณผู้ชมได้เห็นคลิปแล้ว
คงจะรู้สึกเหมือนกันกับคุณผู้ชมในโซเชียลที่ส่งเข้ามาบอกว่า
จริงแล้วเขายอมแล้วอะเขายอมแล้วควรจะจบได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่กลับเข้าไปทำอย่างนั้นมันเหมือนมันตั้งใจหรือเปล่า
อารมณ์ยังค้างอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
คือคลิปนี้มันมีสองช็อตช็อตแรกเนี่ยตอนที่หมวดวิจิตแกเข้าไปเนี่ยนะคะ
แกเองก็ถูกชายคลั่งคนนี้ก็คือนายลำเภยฟันที่แขนไง
ออกไหมคะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็พยายามเข้าไปต่อสู้กัน
สุดท้ายไปแย่งมีดกลับมาได้

แต่ช็อตที่สองนี่แหละกลายเป็นประเด็นกลับเข้าไป
เอามีด และปืนเข้าไป ซ้ายถือมีดขวาถือปืนแล้วกลับเข้าไปเห็นไหม
ใช้เท้าเนี่ยเตะเข้าไปที่ยอดหน้าของนายลำเภยอืม
แล้วจ่อยิงไปที่หน้าอกหนึ่งนัดนี่ไงนี่ไงจังหวะนี้ค่ะ
คือตามยุทธวิธีต้องไปเรียกกำลังเสริมเอาไม้งามมาระงับ
คนคุ้มครั่ง ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องนะ
คุณผู้ชมฟังแล้วก็หดหู่เราไปคุยกับน้องต้น
น้องต้นอายุสิบห้าปีกำลังเรียนหนังสืออนาคตสดใส
เรียนอยู่ชั้นมสามเป็นลูกชายคนเดียวของนายลำเภยผู้ตาย
น้องต้นบอกว่ารู้สึกเสียใจมากที่ต้องสูญเสียพ่อ
เพราะพ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่น้องอายุสองขวบ
แล้วน้องต้นก็อาศัยอยู่กับพ่อมาโดยตลอดที่ผ่านมาพ่อมีอาชีพรับจ้าง
หาเช้ากินค่ำหาเงินมาให้อาทิตย์ละประมาณร้อยถึงสองร้อยบาท
แล้วไอ้เงินจำนวนนี้พ่อก็ไปฝากไว้ให้
เก็บไว้ให้ลูกเรียนหนังสือ น้องต้นบอกว่าคิดว่าการกระทำของตำรวจมันรุนแรงเกินไป
แล้วที่ฟังแล้วหดหูซ้ำสองคุณ น้องต้นบอกว่า
ถึงแม้ว่าพ่อจะตายไปแล้วไม่มีคนส่งเสียให้เรียน
แต่ตนนั้นก็อยากเรียนหนังสือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
นับจากนี้ไปในอนาคตจะดิ้นรนต่อสู้หนึ่งสมองสองมือนะคะ
ต่อสู้รับจ้างทำงานขอเพียงแค่ได้เรียนจบชั้นมหก
เพื่อจะไปเป็นพื้นฐานในการต่อยอดทำงานต่อไป
เพราะครั้นว่าจะให้เรียนสูงกว่านี้ระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
คงไม่มีปัญญาน้องต้นบอกแบบนี้นะคะฟังเสียงน้องต้นหน่อยค่ะ
ใครใจดีนะคะอยากส่งเสียก็ลองติดต่อดูนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะที่บอกว่ามีความคืบหน้าเรื่องของคดีความเนี่ย
ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ
ทั้งฝ่ายหมวดวิจิตรกับผู้ตาย
นี่ค่ะร้อยตำรวจโทวิจิตบางปลานะคะ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหนึ่งข้อกล่าวหาคือ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ถูกสั่งย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจ

และตอนนี้เรื่องของการตั้งคณะกรรมการวินัย
ตรวจสอบเรื่องของวินัยด้วยนะคะ
ถ้าผิดวินัยก็ต้องว่าไปนะคะ
ส่วนนายลำเภยก็ถูกตั้งสองข้อกล่าวหา
คือต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงาน
โดยมีอาวุธแล้วก็พยายามฆ่าเจ้าพนักงานนะคะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเจ้าตัวเสียชีวิตแล้ว

ไปสำนวนนั่นเองนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีอาญากับร้อยตำรวจโทวิจิตรด้วยค่ะ
ไม่อยากให้แค่แบบมีการสั่งย้ายตั้งกรรมการสอบ
แต่อยากให้ผลมันออกมาเป็นรูปธรรมว่าลงโทษอย่างไร

เพื่อให้ประชาชนสบายใจว่าได้รับความเป็นธรรมอย่างทองแท้นะ